กรณีที่เราเสนอข่าวไปนะครับที่มีผู้หญิงที่เป็นผู้ป่วยจิตเวท
ขึ้นไปเกาะบนบนรถตู้ อ่ารถตู้กู้ภัยหน้าสั้นเนี่ย ฝากระโปรงรถ
นะครับแล้วขึ้นไปนะครับมองกล้องเข้ามาด้วยชูสองนิ้วด้วย เนี่ยค่ะ
แหกแข้งแหกขาขออภัยนะฮะผมบรรยายตามที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยฮะเห็นไหมชูสองนิ้วแล้วหัก อืม
หักที่ปัดน้ำฝน โอ้โหหักซะพังยับเลยแหละนี่นี่ดูนะ
ดูนะเนี่ยครับ คือตำรวจไปเจอเธอแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับตำรวจไปเจอแล้วทราบชื่อก็คืออย่างที่นำเรียนไปแหละ
เขาชื่อเฟิร์นนะตำรวจหัดใหญ่จับตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ
เป็นสิบครั้งแล้วแล้วก็ยังมาก่อเหตุอีกหลายครั้งนะครับ
คือเข้าไปขอเสื้อในร้านขายเสื้อผ้าจำได้ใช่ไหมครับนะฮะ
แล้วพอไม่ได้เสื้อก็ฉีกเสื้อนะครับขอเสื้อไม่ได้ฉีกเสื้อ
แล้วก็แม่โป๊เลยแหละตอนนั้น บางครั้งก็ไปนั่งดมฮะ
คุณผู้ชมรถเขาจอดจอดอยู่ไปนั่งเอาจมูกดมที่ท่อไอเสียน่ะ
แล้วบางทีก็ไปยืนโบกรถอยู่ นะครับล่าสุดพันตำรวจเอก ค่ะ
อัครวุฒานีรัตน์นะครับท่านผู้กำกับการสภ.หัดใหญ่
เปิดเผยบอกว่าหลังเกิดเหตุนะตำรวจควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้
ส่งโรงพยาบาลแล้วที่ผ่านมาก็ส่งโรงพยาบาลทุกครั้ง
ตำรวจบอก ส่งหลายครั้งแล้วด้วยแต่สักพักก็จะกลับเข้ามาในพื้นที่อีก ค่ะ
นะครับตำรวจก็ทำได้เพียงเข้าไประงับเหตุ
เวลามีคนแจ้งมาแล้วก็คุมตัวส่งไปรักษาทีหนึ่งแบบนี้
คืออย่างนี้ฮะทำไมถึงได้ถูกปล่อยตัวออกมาเร็ว
คุณผู้ชมเออแล้วทำไมปล่อยเร็วอะ อืม
คือเวลาอยู่โรงพยาบาลนะเฟิร์นจะเรียบร้อย
เขาไม่เหมือนกัน อ่าเนี่ยครับเฟิร์นจะเรียบร้อย

โรงพยาบาลอาจจะเห็นว่าอ๋ออาการดีขึ้นแล้ว
ปล่อยตัวกลับบ้านพอกลับมาปั๊บ
สร้างความวุ่นวายปุ๊บเลยให้กับชาวบ้าน
ตำรวจก็ต้องมาระงับเหตุอีก
มันก็จะวนเป็นวัฒจักรอยู่แบบนี้
นี่ตอนที่เข้าไปร้านเสื้อผ้าแล้วไปขอเสื้อแล้วไม่ได้แล้วฉีกเสื้อ

คือยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเพราะว่า
คือคน ที่นั่น คนหาดใหญ่ เขาเขาก็รู้ดีแหละว่า แล้ว ฉีกทำไมอะ
เฟิร์นคนนี้ เธอ เป็นผู้ป่วย จิตเวช บดี มันเบอร์ไปเลยไป

บางรายก็มาแค่ลงบันทึกประจำวันไว้
เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
ส่วนญาติเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้และที่สำคัญ
ไม่มีใครมารับนะฮะว่าเป็นญาติของเธอด้วย
ส่วนเจ้าของร้านที่เคยถูกนะครับ
เฟิร์นคนนี้เข้าไปขอเสื้อเล่าบอกว่า
เห็นคลิปปีนรถแล้วจำได้เลยก่อนหน้านี้
ล่าสุดเพิ่งมาขโมยรองเท้าจนกระทั่งนะฮะ ที่ร้านเนี่ย
ต้องขับรถตามตามไปเอารองเท้าคืนมา
ตำรวจควบคุมตัวไปแล้วก็เขาบอกว่าก็รู้สึกดีนะ
แต่ถ้านำตัวไปแล้ว สองสาม วันปล่อยออกมาก็ไม่เป็นผลอะไรนะ
ก็จะกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีก อืมค่ะ
ผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างพมหรืออะไร

ยังเป็นเรียกว่าเป็นวงเวียนนะคะ
ที่ยังไม่มีทางออกเลยค่ะเข้าเข้าออกออกแบบนี้นะคะ
ก็สร้างความหวาดระแวงให้กับคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ